ดูเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์หน่อยนะคะ
ความรักเนี่ยมันบางทีมันจะเกิดขึ้น
มันก็เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลากับทุกคน
มันไม่เข้าใครออกใคร พูด ยาก ใช่ แต่
ในการที่เราจะศึกษาดูใจทำความรู้จักกับคนอีกคนนึง
ก่อนที่จะไว้เนื้อเชื่อใจกันให้งงให้เงินอะไร
มันมีเหตุการณ์ผู้ชายชาวกาลสินคนนึงต้องรีบวิ่งไปแจ้งความเลยค่ะ
เพราะว่าเขาไปเจอผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีเลยนะเจอกันในเฟซบุ๊ก
พูดคุยชอบพอกันนัดเจอกันตกลงคบเป็นแฟนกันด้วยคบกันได้สองเดือน
แล้วผู้หญิงก็บอกว่าต้องใช้เงินดาวน์รถมอเตอร์ไซค์ให้หน่อยไม่มีรถไปทำงาน
เขาเนี่ยใช้ชื่อเขาดาวให้แต่ว่าผู้หญิงเป็นคนผ่อน
ดาวน์รถออกมาเสร็จปุ๊บอุ๊ยปีใหม่เดี๋ยวต้องกลับไปเยี่ยมบ้าน
ไปแล้วไปเลยค่ะคุณผู้ชมจนบัตรนี้ยังตามตัวไม่เจอเลยค่ะติดต่อไม่ได้
ก็เลยรู้ตัวแล้วล่ะว่าตอนแรกพี่แจ้งความเนี่ยเป็นห่วงด้วยนะ
กลัวแฟนไม่ปลอดภัยแต่พอไปถึงบ้านผู้หญิงถึงบางอ้อเลยค่ะทีนี้

แม่ของผู้หญิงบอกว่าทำใจเถอะผู้หญิงคนนี้เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาแล้ว
มีคดีติดตัวด้วย ใช่แล้วก็เงินดาวคือบอกว่าเออผู้หญิงดาว
แต่เวลาทำสัญญาที่ต้องผ่อนผู้ชายผ่อน
แล้วผู้ชายบอกแล้วตอนนี้ผมต้องยังไงผ่อนกุญแจรถเพราะรถไม่อยู่
คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ ผู้เสียหายก็คือนายทศพลสาชัยยันอายุสี่สิบปีค่ะ
เป็นชาวตำบลดอนจานอำเภอดอนจานจังหวัดกาลสิน
ก็เอาเอกสารหลักฐานการเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดง
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่นเนห้าเจ็ดสามเก้า กาฬสินธุ์มูลค่า หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ไปแจ้งความที่สพดอนจานว่าถูกผู้หญิงหลอกให้ทำสัญญาเช่าซื้อ
แล้วก็เชิดรถหนีไป เขาเล่าให้ฟังว่า
ตัวเขาเนี่ยเปิดร้านรับทำป้ายไวนิวในอำเภอดอนจาน
รู้จักกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวอำเภอยางตลาด
หน้าตาดีเลยแหละไปเจอกันทางเฟซบุ๊กก็ติดต่อพูดคุยกันจีบกัน
สนิทสนมไว้ใจจากนั้นชวนมาทำงานที่ร้านด้วย
เพราะเขาก็ตั้งใจจะขยายกิจการแล้วก็คบกันเป็นแฟนสองเดือน
ผู้ใหญ่สองฝ่ายรับรู้ด้วยนะคะว่าเป็นแฟนกัน
ตอนแรกผู้หญิงเนี่ยมีรถเก๋งอยู่หนึ่งคันแต่เอาไปจำนำที่เต็นท์รถ
ก็เลยไม่มีรถขับไปทำงานทำธุระก็เลยบอกนายทศพลบอกว่า
ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้หน่อยได้ไหมไม่มีรถไปทำงานเลยค่ะ
ด้วยความรักอะเนาะเชื่อใจด้วยก็แฟนอะ ก็ไปดาวน์รถให้หกหมื่นกว่าบาท
ทำสัญญาเช่าซื้อไปเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
โดยผู้หญิงจ่ายเงินดาวแต่ว่าใช้ชื่อเขาในการทำสัญญาเช่าซื้อ
จากนั้น ผู้หญิงก็บอกว่าจะกลับไปเยี่ยมบ้านที่ตำบลอุ่มเม่าอำเภอยางตลาด
วันหนึ่งก็แล้วสองวันก็แล้วหลายวันก็แล้วติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้ทุกช่องทางนะคะมือถือไลน์เฟซบุ๊กอะไรตามตัวไม่เจอเลย
เป็นห่วงกลัวว่าแฟนจะได้รับอันตรายเพราะว่าแฟนสวย
ค่ะก็กลัวว่าจะไปโดนใครอะไรยังไงหรือเปล่า
ก็เลยไปตามหาที่บ้านอะฟังเขาเล่าหน่อยค่ะว่าเจออะไรบ้าง
มีเพื่อนหรือว่ามีคนรู้จักผมบอกว่า
หรือพ่อเขาที่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขามีพฤติกรรม
ผมเนี่ยเป็นครั้งที่สี่แล้วที่เจอลักษณะอย่างนี้ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ มีหลอกไม่ใช่แค่เรื่องมอเตอร์ไซค์
มีหลายเรื่องครับหลอกว่าเอาเงินขอเงินไปสอบตรงนั้นตรงนี้
ไปถึงบ้านแม่เขาบอกว่าเขาจะไปสอบได้ไง
เพราะว่าเขามีคดีติดตัวอยู่ มีหมายสารอะไรติดตัวอยู่
จะไปสอบเป็นข้าราชการเป็นอะไรได้ไงอย่างนี้
ลักษณะว่าให้ผู้ชายออกรถแล้วก็ ไป เอารถไปจำนำเอาไปอะไรต่างอย่างนี้ครับ
ก็เลยเริ่มเริ่มสังหรณ์ใจเริ่ม เริ่มเริ่มไม่เชื่อใจ
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะนะบอกว่าพี่เขาดูหน้าตาใจดีอะ ค่ะ

เชิดมอเตอร์ไซค์ไปก็ช้ำใจที่สองแล้วนะ
อันนี้ ยังรับแจ้งความเป็นคดีไม่ได้นะ

เพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นยังไม่เข้าข่ายคดียักยอกทรัพย
หรือว่ารักทรัพย์เขาเรียกว่ามันเป็นการให้โดยเสน่
หาใช่ไหมคุณเขียนมาสอน ก็เป็นแฟนกันก็ให้โดยเต็มใจให้ไง

เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมถ้าเคยมีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้
เคยหลอกคนอื่นมาหลายคนอย่างนี้
เขาตั้งใจหลอกอันนี้ไม่แน่อาจจะถูกดำเนินคดีได้

คือตำรวจก็บอกว่าถ้ายังไม่สบายใจเนี่ย
ให้ลองทำแบบนี้นะทำตามแบบนี้นะ
ทวงถามจากผู้หญิงที่บ้านเลย
ถ้าถูกผู้หญิงปฏิเสธถ้าเขาเอ่ยปากปฏิเสธที่จะคืนรถเมื่อไหร่
นั่นแหละแจ้งความได้ทันทีที่สภ.ยางตลาด
เจ้าของท้องที่ภูมิลำเนาของผู้หญิงได้เลย
นายทศพลโทรหาแม่เลยค่ะ
เพราะว่าสองครอบครัวรับรู้นี่ว่าเป็นแฟนกัน
โทรหาแม่ของฝ่ายหญิงแม่ก็บอกว่า
อืม ลูกแม่เป็นคนชอบเที่ยวเตร
ที่สำคัญลูกแม่ติดพนัน
ลูกแม่ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ทศพลทำใจเถอะลูกตัดใจซะด้วยนะ
เดี๋ยวแม่จะพยายามหาที่ดินไปขาย
เอาไปถ่ายรถเก่งที่นำไปจำนำเต้นรถกลับคืนมา

บ้านคือแกย่านพ่อกับแม่หัวว่าเอารถเก๋งไปจำไง แม่เอะใจแล้วแต่ตอนนั้นว่ามีคนมาบอกให้ฟัง เขาหุ่นจักกันกับแม่เขาบอกว่าเห็นน้องแก้วขับรถเข้าไป ก็เลยบอกก่อนอยู่ ก่อนว่า ก่อนถามมันมันก็ตัวก่อน ก่ก็เชื่อมันฮะ แกไป อืมนั่นละแม่แม่ ทะเบียนหยัง ทะเบียนรถ อ๋อทะเบียนรถหยังตอนนี้ ตอนนี้ถ้าเพราะเดี๋ยวนี้
ไฟแนนซ์เขาตามหารถเขาบักคักเด้ คือมันมันบ่จ่ายเขาสามงวดแล้วไหมตอนนี้
ก็แสดงว่าเงินที่ผมเอาให้โอนให้เอาให้ไปจ่ายงวดรถแกเอาไปเล่นกัน
ธุระนั่นธุนี่แล้วเริ่มมาค่ำๆดึกๆไหม มันติดการพนัน เอาก่อนก่อน แม่นแม่น อ๋อนี่ไงไม่ได้ผ่อนมาสามเดือนแล้ว
ตามเก่งมากจริงช่วยช่วยเขาหน่อยละกันเพราะว่าเขาบอกว่าเขาปวดใจมากนะ

เพราะกลัวจะถูกนำไปแปลงสภาพ
ถ้าแปลงสภาพปุ๊บนี่คือผ่อนกุญแจเปล่าเลยนะคะ

และอยากให้เป็นอุทาหรณ์ถึงหนุ่มและสาวด้วยเหมือนกันนะ
ทุกคนเลยคืออย่างที่บอกความรักเกิดขึ้นได้ทุกที่

คือรู้หน้าไม่รู้ใจเวลาในการศึกษากัน
อันนี้สำคัญจะ ได้รู้จัก ตัวตน ของกันและกันนะคะมันต้อง ใช้ต้องรู้จักกัน